ยังวนเวียนกันอยู่ที่ครอบครัวของแพทย์นับประพานี่แหละค่ะ
ก่อนหน้านี้หลังจากที่เธอได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลายคนอาจจะยังห่วงความรู้สึกแพทย์อยู่ว่าตอนนี้ความรู้สึกเธอเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ก็หลายคนก็ได้เห็นความสตรองของแพทย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปถามอีกหนึ่งสาวกันดีกว่าเพื่อเป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะว่าแพทย์เนี่ยยังสตรองอยู่
ก็คือน้องนาฟนั่นเองค่ะเป็นหลานคนสวยของคุณแพทย์นี่แหละ
ออกมายืนยันความแข็งแรงของครอบครัวอีกครั้งนะคะ
ว่าทุกคนตอนนี้แฮปปี้กันดีค่ะ
ส่วนสาวแพทย์เองก็ยังคงทำหน้าที่สำคัญของตัวเองแบบเต็มที่
ทั้งการเป็นคุณแม่คอยประคบประงมเลี้ยงดูน้องเรสซิ่ง
รวมไปถึงการเป็นลูกสาวยอดกระตันยู
ดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยอย่างไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ

ไม่ไม่เครียดเลยก็ยังเป็นแบบ
ยังเลี้ยงลูกยังแฮปปี้อยู่ยังใช้ชีวิตแฮปปี้

ผัดกันเลี้ยงเพราะว่าหลานเนี่ยตื่นทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ

กล่อมให้นอนในอกตลอดไม่งั้นไม่นอน

แต่คือจะเป็นครอบครัวหนูที่ไปหาพี่แพทย์

ก็คือบางวันนี้เขาก็จะฝากหลานเอาไว้กับครอบครัวพี่เบ้น
เราก็กลับมาคอยเปลี่ยนแพมเพิร์ตให้คุณแม่
แล้วก็ป้อนข้าวให้คุณแม่เหมือนเดิม
คือเขาก็ยังไม่ทิ้งหน้าที่ของเขาที่ยังต้องดูคุณแม่